เหตุการณ์นี้แทงกันใช่ไหมเหตุการณ์ที่ดิฉันเล่าต่อไปนี้
ยิงกันค่ะฝ่ายชายเนี่ยมายิงฝ่ายหญิง
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยนะคะมาก่อเหตุเนี่ย
กลางไร่ข้าวโพดเลยฝ่ายหญิงกำลังรับจ้าง
หักหักฝักข้าวโพดอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคะ
ยังงงอยู่เลยว่าสาวปมสาเหตุมันมาจากอะไร
ทำไมสามีของตัวเองถึงไปยิงผู้หญิงคนอื่น
ที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ย เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ
โดยนางสาวนวรัฐสนิทมากอายุ สี่สิบสอง ปีเนี่ย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ บริเวณจุดที่เกิดเหตุ
อยู่กลางไร่ข้าวโพดเลยค่ะที่บ้านเกาะสบาที่กำแพงเพชรนะ
ชาวบ้านที่เขารับจ้างหักข้าวโพดเขาตกใจกันหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็รีบนำตัวนางนวรัฐคนเจ็บส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
แต่ท้ายที่สุดนางนวรัฐเสียชีวิตนะคะ
แล้วมือปืนคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคือนายชาติมากกุญชรเนี่ย
พอก่อเหตุเสร็จปั๊บเนี่ยเขารีบกลับบ้าน
อยู่ห่างจากไร่ข้าวโพดประมาณสักหนึ่งกิโลพอ

เอาปืนกระบอกเดียวกันนั้นยิงตัวตายตาม
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูเนี่ยนะคะ
สภาพศพก็คือสวมกางเกงขาสั้นสวมเสื้อยืดแขนยาวลาย
ที่บริเวณมือซ้ายเนี่ยมีอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เป็นปืนลูกซองสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณชายโครงซ้าย

ก็มีการตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐานนะคะ
ทีนี้ ไปสอบถามภรรยาของนายชาติผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็คือนางลำไยนางลำไยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนเช้าตัวนางลำไย
แล้วก็ลูกชายแล้วก็เพื่อนบ้านคนอื่นเนี่ย
เขาก็ออกไปรับจ้างหักข้าวโพด
ไปพร้อมกับนางนวรัฐที่เป็นผู้ตาย
เพราะอะไรก็เนี่ยคนในหมู่บ้านเดียวกัน
รู้จักกันก็ไปรับจ้างหักข้าวโพดอยู่
ทีนี้ตอนที่ตัวนางลำไยอยู่ในไร่ข้าวโพดเนี่ยนะ
สามีโทรศัพท์มาบอกว่าอยากกินข้าวโพด
หลังจากนั้นสามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาค่ะ
เดินเข้ามาในไร่ตอนนั้นทุกคนไม่ได้เอกใจอะไรเลยนะ
เพราะว่าตัวสามีก็คุยกับทุกคนแบบเป็นกันเองเลย

ตัวนางลำไยเนี่ยยังยังพูดมาอยู่เลยว่า
นี่คือเด็กไปจุดประทัดเล่นเหรอลูกไปจุดประทัดเล่นเหรอไปจุดทำไม
ตอนนั้นเนี่ยกำลังหักข้าวโพดกันอยู่กำลังทำงานอยู่
ได้แต่เอ็ดขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เห็นหน้ากันหรอก
ว่าสุดท้ายนั่นน่ะมันคือการจุดประทัดจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเอาจริงนะคุณต้นข้าวโพดมันก็บัง
เหมือนกับเธอก็บ่นขึ้นมาว่าแบบเนี่ยทำไมแบบเด็กแบบไปเล่นประทัดกันเหรอ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะเพื่อนบ้านที่หลังจากหักข้าวโพดด้วยกันเสร็จไปเจอ
ไปเจอตอนนั้นตัวนางนวรัฐนอนอยู่ที่พื้น
หายใจรวยรินอยู่ที่ไร่ข้าวโพดเนี่ยนะคะ
ทุกคนก็ช่วยนำตัวนางนวรัฐส่งโรงพยาบาล

ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะชาวบ้านก็คุยกันโอ้เซ็งแทร่เลย

พอตัวนางลำไยกลับมาถึงบ้านช็อกสอง
ช็อกแรกนี่คือนางนวรัฐตายในไร่ข้าวโพดนะทำงานอยู่ด้วยกันนะ
สองกลับมาถึงบ้านสามีตายอยู่ในครัว
ทีนี้ตัวเธอเองบอกว่าไม่รู้เลยไม่รู้สาเหตุเลยจริงนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของนางนวรัตน์นะคะ
แล้วญาติก็มีการนำศพของผู้ตายมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีญาติมาร่วมงานไม่กี่คนเนี่ยนะคะ
ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนะคะก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
บอกว่าแม่เนี่ยเลิกกับพ่อตั้งแต่ตัวลูกอายุประมาณสองขวบ
หลังจากนั้นแม่ก็เป็นหญิงม่ายมาตลอดเลย
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีผู้ชายในหมู่บ้านมาจีบแม่
อันนี้ลูกบอกรวมถึงคนที่ก่อเหตุด้วย
นี่ค่ะแปลว่าผู้ที่มาก่อเหตุ
คือก็มาชอบพอแม่เธอเหมือนกัน

ตัวลูกสาวเองก็บอกว่านึกไม่ออกจริง

ตอนนี้เหมือนกับขาดแม่ไป
แม่ก็เปรียบเสมือนเสาหลักของครอบครัว
เดี๋ยวไปฟังเสียงลูกสาวของนางนวรัฐหน่อยค่ะ
หนูก็ต้องดิ้นล้นหากันเอง
ทุกทีแม่ก็เป็นคนเลี้ยงพวกหนู

ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะใช่ค่ะมีแต่คนมาชอบแม่อะไรประมาณนี้
โอ้มีคนติดพันเยอะด้วย อืมรวมไปถึงคนนี้ด้วยถูกไหม คนที่ยิงเนี่ยนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้คือบ้านของผู้ตายฝ่ายหญิงนางนวรัฐนะคะ
ทีนี้ไปดูบ้านของคนก่อเหตุ

ก็เตรียมจัดงานศพเหมือนกันค่ะ
ลูกชายแล้วก็พี่สาวของผู้ก่อเหตุก็บอกนะ
จนถึงตอนนี้ครอบครัวยังงงอยู่เลยว่ามันมาจากอะไร
เพราะว่าจริงตัวในชาติเนี่ยเขาก็เป็นคนขยันนะ
ขยันทำมาหากินแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาว

มันจะขัดกันกับลูกสาวของนางนวรัฐที่บอกแล้ว
เพราะว่าลูกสาวบอกว่านายชาติเคยมาจีบนางนวรัฐด้วย
แต่ฝ่ายญาติของนายชาติเนี่ยบอกว่าไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาวค่ะ

เพื่อพี่น้องดีนะและคนขยันขันแข็งทำมาหากินดี อืม

ภรรยาแล้วก็มีลูกสองคน เขาไม่เคยเกเลเกเสอะไรเลยนะทำมาหา

ไม่เคยมีนะ

ใช่ขยันขันแข็ง อาชีพก็ทำไร่ทำนา

จะจะ เล่าให้ฟังได้ไหมว่ามันมันเกิดจากเรื่องของ ประเด็นเรื่องของชู้สาวหรือเปล่า

ไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยได้ยินข่าวว่าเขาไปคุยกันหรืออะไรกันยังไง

ไม่ครับผมอยู่บ้านเมียที่นู่นลำมะโกง

ทีนี้ประเด็นเรื่องของการก่อเหตุเนี่ยนะ
ตำรวจเองก็มีการสอบสวนพยานแวดล้อมทั้งหมดเลย
ตำรวจตอนนี้ค่ะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องของชู้สาว
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ตัวในชาติเนี่ยได้ขับรถไปหานางนวรัตน์ที่บ้าน
ทีนี้พอนางนวรัฐรู้ปั๊บว่านายชาติมาเนี่ยนะ
ตัวนางนวรัฐปีนบันไดหน้าต่างหนีลงจากบ้าน
แล้วหลังจากนั้นนางนวรัฐก็เข้าไปในไร่ข้าวโพดไปทำงานหักข้าวโพด
ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะสอดคล้องกับลูกสาวของนางนวรัตน์ที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวในชาติมาหาแม่เธอที่บ้านมาจริง
แล้วญาติเองก็รู้นะว่าตัวในชาติเคยมาชอบพอกับนางนวรัฐมานานแล้ว
แต่ว่าทางญาติไม่ชอบไม่ชอบในชาติ
ก็เคยบอกให้นางนวรัฐเลิกคบกับนายชาติมาหลายครั้งแล้ว
ทีนี้ค่ะพอได้ข้อมูลทั้งหมดเอาจริงญาติทั้งสองฝ่ายยังพูดไม่ตรงกัน
ภรรยาของผู้ก่อเหตุเองก็งงไงว่านี่มันคือเหตุการณ์อะไร
ทำไมสามีถึงทำแบบนี้แล้วก็มายิงตัวตาย
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็จะมีการสอบสวนญาติทั้งสองฝ่าย
เพื่อหาข้อเท็จจริงในการก่อเหตุต่อไปด้วยนะคะ